กรุงโดฮาของกาต้ากำลังเป็นเมืองที่ถูกจับตามอง
ตามมาจากนครดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรต
โครงการก่อสร้างตึกสูงระฟ้าเป็นจำนวนมาก
รวมถึงการจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลโลก
โดยได้มีพิธภัณฑ์ที่ได้รับการยกย่องว่าดีแห่งหนึ่งในโลก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิพิธภัณฑ์อิสลามครับ
และตอนนี้ก็มีพิธภัณฑ์ใหม่
ซึ่งถือว่าเป็นพิธภัณฑ์เกี่ยวกับธาตุ
ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของธาตุ
ซึ่งมาจากอาฟริกาแล้วก็ถูกพามาที่นี่
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวกาต้าส่วนหนึ่งด้วย
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของกลุ่มสิทธิมนุษยชน
ที่มองว่าแรงงานย้ายถิ่นที่มาทำงานที่กาต้า
ก็เหมือนกับธาตุในยุคปัจจุบันครับ
อาคารสีขาวหลังนี้เคยเป็นของบินเจลมูธอดีตพ่อค้าธาตุ
แต่ปัจจุบันตัวอาคารได้รับการฟื้นฟู
งบประมาณของรัฐบาลกาต้า
และเปลี่ยนแปลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ธาตุ

เริ่มเปิดให้คนเข้าชมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ส่วนจัดแสดงภายในอาคารถูกจัดออกเป็นส่วนๆ
มีทั้งพื้นที่จัดแสดงสิ่งของต่าง

เล่าถึงอุตสาหกรรมการค้าทาส
และการค้าข้ามมหาสมุทรอินเดีย
ในฐานะส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก
ทาสส่วนใหญ่ที่เข้ามาในกาต้ามาจากแอฟริกาตะวันออก

เพื่อประมูลก่อนจะส่งตัวขึ้นฝั่ง
ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์บอกว่า

ในสังคมและเศรษฐกิจดั้งเดิมของกาตาร์

เพื่อทำงานรับใช้ครอบครัวของคนที่นี่
รวมถึงยังทำงานในอุตสาหกรรมไข่มุก
โดยเฉพาะในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า

ภายในพิพิธภัณฑ์ยังกล่าวถึงพัฒนาการของทาส
ที่ต้องถูกใช้แรงงานหนักในแท่นขุดเจาะน้ำมัน
ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
จนถึงการยกเลิกใช้แรงงานทาสอย่างเป็นทางการ

ทำให้กาต้าเป็นชาติที่สองในภูมิภาค
ที่เลิกธาตุตามหลังบาเรน
ซึ่งผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์มองว่า
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนทั้งโลกควรรับรู้
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าถูกมองว่าไม่ต่างจากสิ่งของหรือทรัพย์สิน
ซึ่งผู้นำในอดีตของกาต้าก็พยายามหาทางแก้ทุกวิถีทาง

ส่วนหนึ่งมาจากความพยายามที่จะเปลี่ยนความคิดคน
ให้นึกถึงความเป็นมนุษย์ให้มากขึ้น
เนื้อหาในพิพิธภัณฑ์ส่วนสุดท้าย
ยังพยายามให้ผู้ชมคิดถึงสถานการณ์เกี่ยวกับแรงงานในปัจจุบัน
และการค้ามนุษย์ที่ทำให้ไม่ต่างจากการค้าทาสสมัยใหม่
ฟาฮัท อัลเตอร์กี ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์บอกว่า
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังต้องการส่งสารไปถึงคนทั้งโลกด้วย
เขาย้ำว่าทางพิพิธภัณฑ์ต้องการให้เกิดการตระหนักถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน
ซึ่งส่งผลกระทบกับคนทั้งโลก
แม้จะให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ธาตุจนมีการตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์
แต่ปัจจุบันกาต้าก็เป็นอีกหนึ่งประเทศ
ที่ถูกจับตาจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายแห่ง
แรงงานข้ามชาติในกาต้าบางส่วนไม่ได้รับเงินเดือน
มีชีวิตและสวัสดิการที่ไม่เหมาะสม
และต้องทำงานในสภาวะที่อันตราย
และหนึ่งในนั้นคือแรงงานข้ามชาติที่ทำงานก่อสร้างสนามกีฬา
เพื่อรองรับการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาต้ากำลังจะเป็นเจ้าภาพ
ในอีก หก ปีข้างหน้า
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน